จะนำเสนอมากนะคะเพราะว่างานนี้เขามีมีอ่างน้ำมนต์ที่มันมีหยดน้ำตาเทียนเยอะแยะ
ให้ชาวบ้านไปส่องไปดูรับโชควันพรุ่งนี้ด้วยจ้า
ไปที่จังหวัดสุโขทัยนะคะวัดวัดเนี้ยค่ะ
คนเนี่ยคึกคักมากจริงค่ะเพราะว่าเขามีการจัดงานขอขมากรรมและบวงสวง
พ่อปู่ศรีสุโธนาคาราชและพ่อปู่มุจรินนาคาราช
คุณดูผู้คนสิหลั่งไหลกันไปมากมายเนืองแน่นเลยนะคะ
ว่ากันว่าพ่อปู่มุจรินนคราชเนี่ยเป็นพญานาคาราชผู้คุ้มครองพระพุทธเจ้า
แล้วก็ประธานพรในโชคให้ลาบด้วยครับงานนี้ค่ะมีเจ้าอาวาสนะคะ
ก็คือพระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโรหรือพระอาจารย์หมูท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองทองนี่แหละค่ะ
ก็ได้นำทำพิธีประกอบการขอขมากรรมที่บริเวณหน้าวัดหนองทอง
ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยโอ้โหผู้คนกันไปมากมายนะคะ
และที่เห็นอยู่นี้ก็คือบริเวณโต๊ะบวงสวงโอ้โหกล้วยเต็มไปหมด
มีมะพร้าวและเครื่องบวงสวงมากมายค่ะงานนี้ก็อันเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นพยานในโรงพิธีนะคะ
แล้วคุณคุณจับตาดูให้ดีค่ะระหว่างที่กำลังประกอบพิธีอยู่นั้น
จู่ค่ะ ชาวบ้านที่เข้าร่วมพิธี ลุกขึ้นมา เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาร่ายรำ ร่ายรำและทำท่าทางเหมือนอะไร ร่ายรำ

โอ้โห อาการอย่างนั้นเลยเหรอ เนี่ย ชูไม้ชูมือทำท่าเหมือนอะไรเหมือนอะไร
เหมือนอะไร พญาพญาบึ้ง พญาพญา เออพญานาค
มีใครเอาจริงเราเอาเล่าข่าวมาผมถามคำ
มีใครเคยทำท่าพญาบึ้งบ้างอะ ต้องทำยังไงก่อน
คุณพูดเหมือนคุณไม่เคยเล่าข่าวพวกนี้ พูดมาได้ยังไงลำท่าพญาบึ้ง
ก็เวลาเขาไปขอโชคลาภเขาขอพญาบึ้ง
เออเข้าใจอันนั้นเข้าใจแต่ถ้าพญาเออลำพญานาค
ตำพญาบึ้ง อันนั้นไม่รู้อันนั้นดูไม่น่าใช่
ฉันหมกมุ่นไปหน่อยช่วงนี้ เออเนี่ยข่าวศักดิ์สิทธิ์ดิฉันมันเป็นข่าวฮาไปแล้วอะ เออ
สิ่งที่ทุกคนรอคอยเราก็จะนำมาบอกกันนั่นก็คือการส่องดูขันน้ำมนต์
ศักดิ์สิทธิ์ลงไปในขันนมลนะคะค่อยหยดลงไปทีละหยดทีละหยด
สุดท้ายปลายทางมันเป็นอย่างไร
ชาวบ้านเนี่ยมาส่องจ้าส่องแล้วก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้
แล้วบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะลองไปเสี่ยงโชคดู

เดี๋ยวรู้ว่าจะฮ่าหรือจะฮือ
ก็แล้วแต่ดวงแล้วดูเห็นไหม

จะฮ่าหรือจะฮือหรือจะ

หรือจะโอ้โห
งานนี้คงจะต้องมีการไปขอเจ้าทรงเจ้าสาว